ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่ปัตตานีนะคะ

คือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งมากันสองคน
คนขี่ก็เป็นผู้หญิงคนซ้อนก็เป็นผู้หญิงนะคะ
แต่จักรยานยนต์คันนี้เหมือนกับมาตัดหน้ารถ
เป็นรถกระบะแล้วตัดหน้าเขาแบบกระทันหันเขาเบรกไม่ทัน
เขาพุ่งชนแล้วลากร่างของผู้หญิงสองคนนี้ไปใต้ท้องรถนะคะ
แต่เขารอดนะคะรอดเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ที่ร่วมเดินทางมาบนท้องถนนแล้วก็เห็นเหตุการณ์ชัด

เมื่อวาน ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ กู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
นี่เห็นไหมคะคนเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนมาด้วยรถจักรยานยนต์ด้วยกัน
คนขี่ก็เป็นผู้หญิงคนซ้อนก็ผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ถูกรถแบบลากไปใต้ท้องรถด้วยนิดนึงเนี่ยค่ะ
เขาก็เจ็บร้องโอดโอยอยู่ข้างถนนน่ะนะคะ นี่ค่ะ คนเจ็บชื่อว่านางสาวนูระฮาซีฟา ลาเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็อีกคนติดอยู่ที่บริเวณใต้ท้องรถนะคะชื่อนางสาวนุสรีนิอาลีอายุยี่สิบปี
คนนี้สาหัสที่แขนขวาที่นิ้วมือคือถลอกจนเห็นกระดูกเลยค่ะ
ที่ศีรษะด้วยตาบวมด้วยอาการสาหัสนะคะคนขับรถกระบะที่
ชนเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะชื่อว่านายอับดุลคอลิกแวร์มิงอายุห้าสิบสี่
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนอีกสองคนกำลังจะไปขายของที่อำเภอโคกโพ
พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะรถจักรยานยนต์ตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
เขาเบรกไม่ทันจริงก็เลยชนไปเต็มนะคะ
คนเจ็บคนนึงเนี่ยเขากระเด็นตกไปริมทางส่วนอีกคนอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็ลากเข้าไปสักประมาณห้าสิบเมตรได้
คนที่อยู่ใต้ท้องรถเนี่ยค่ะเคราะห์ดีเขารอดมาได้เพราะว่า
ผ้าคลุมศีรษะแบบมุสลิมอะค่ะหรือว่าฮียาบอะค่ะ ครับ
ผ้าคลุมศีรษะนี้ไปติดอยู่ที่คัดซีล้อด้านหน้าซ้ายของรถ นี่ค่ะทำให้เขารอดนะคะ อืม
ไม่ถูกล้อทับอะค่ะครับโอ้โหรอดแบบบุดหวิดค่ะ
นายบุญตาคินันติอายุห้าสิบสามปีคนที่เข้าไปช่วยคนเจ็บทั้งสองคนน่ะนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็กำลังทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ได้ยินเสียงรถชนเสียงดังมากค่ะก็วิ่งออกไปดู
ตกใจมากนะคะเห็นคนเจ็บอยู่ใต้ท้องรถเขาเห็นกับตาเลย
ก็เรียกคนมาช่วยยกรถแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บออกมา
อยู่ติดใต้ท้องติดอยู่ใต้ใต้ท้องรถ ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ก็ต้องไปดูภาพจากกล้องหน้ารถของคนที่เขาร่วมทางมา
แล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วก็ไปคุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
นำคู่กรณีไปสอบสวนที่สพเมืองปัตตานีเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาส่วนคนเจ็บทั้งคู่
ก็อาการยังหนักอยู่นะคะคนซ้อนท้ายเนี่ยที่กระเด็นมา
มีบาดแผลถลอกหลายจุดแต่ว่าคนที่ติดอยู่ใต้ท้องรถเนี่ย
อาการหนักหน่อยนะคะก็ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลกันทั้งคู่เลยค่ะ
เห็นภาพแล้วน่ากลัว ใช่ค่ะ